เรื่องของเหตุอาจกรรมกันก่อนนะคะเกิดขึ้นวันนี้นี่แหละ
ก็คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบ่อบำบัดน้ำเสียของกรมควบคุมมลพิษ
ถูกตีด้วยของแข็งที่บริเวณศีรษะเสียชีวิตนะคะ
หลังจากนั้นแล้วคนร้ายเอาศพของรอปภท่านนี้นะคะ
ใส่กระสอบแล้วเอาทิ้งไว้ในที่ทำงานนั่นแหละ
ทีนี้นะคะตำรวจก็สงสัยว่าคนที่มาเข้าเวรต่อหายไปไหน
เพราะสรุปตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะคะ
แล้วก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะ
ว่าเป็นคนฆ่าเป็นฆาตกรสำหรับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
ตำรวจก็เร่งติดตามตัวอยู่นะคะ
พลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสมุทรปราการ
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกเดโชโสสุวรรณากุล
ผู้กำกับการสพสำรงเหนือ
และอาสามูลนิธิร่วมกระตันยู

ก็คือบ่อบำบัดน้ำเสียของกรมควบคุมมลพิษ

แล้วมัดใส่กระสอบทิ้งไว้ข้างบ่อบำบัดน้ำเสีย
ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึง
ไปพบกระสอบสีน้ำเงิน
วางไว้บนรถเข็นผัก
เจ้าหน้าที่ได้กันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่
ก่อนจะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

หลังจากแกะกระสอบออกมาข้างในนั้นมีศพค่ะ
เป็นผู้ชายทราบชื่อคือนายถาวรขจรสาย
อายุห้าสิบปีนะคะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
ซึ่งมาเข้าเวรเฝ้าบ่อบำบัดน้ำเสีย

จากการสอบถามนายสารวุฒิแก้วปัญญาวงศ์

ขององค์การทหารผ่านศึกนะคะบอกว่าผู้ตายตามเวรแล้ว
มาเข้าเวรสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้
จนกระทั่งวันนี้เดินทางมาที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
ก็คือหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าเดินทางมาที่บ่อบำบัดน้ำเสีย

แต่พอมาถึงถึงที่หน้าประตู
ไม่เจอพนักงานรอปภประจำการอยู่
ก็เลยตะโกนเรียกแต่ที่นี่ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ

ขอกำลังเสริมมาในที่เกิดเหตุและเข้าค้นหาอยู่นาน
กระทั่งไปพบกระสอบนี้สีน้ำเงิน

ที่สังเกตคือเขาเห็นมีคราบเลือดมันซึมออกมา

โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาแกะถุงดู
ปรากฏว่าในนั้นมีศพอยู่นะคะ

พบผู้ตายถูกตีด้วยของแข็งที่บริเวณศีรษะ
พบเหล็กแป๊บตกอยู่ใกล้กระสอบ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้ตรวจสอบต่อไปนะคะ

พบว่านายสมชายแก้วสายอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ก็คือเข้าเวรในช่วงหกนาฬิกาของวันนี้
หายตัวไปไม่เข้าเวรนะคะ
เจ้าหน้าที่จะเร่งติดตามตัวมาสอบปาก
คำว่ามีส่วนรู้เห็นจากการเสียชีวิตครั้งนี้หรือไม่
ส่วนความคืบหน้าในคดีนี้เป็นอย่างไร